ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะคงยังจะจำกันได้กับเรื่องของหวยอลเวง
ที่หลายคนถึงขั้นพูดกันว่าเอ๊ะนี่มันเป็นการถูกหวยรางวัลที่หนึ่งที่เหมือนเป็นทุกขลาภหรือเปล่า
มันเป็นรัก ไม่รู้จะพูดว่ามันสามเศร้าหรือมันสี่เศร้า
ปนกับความหวยอลละเวงในครั้งนี้จำเรื่องของนางดาวได้ไหมคะกับคุณลุงมนิด
ก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวนะคะคุณผู้ชมค่ะพอเป็นเรื่องเป็นราวออกมาล่าสุดเนี่ย
มันก็มีความคืบหน้าว่าก่อนหน้านี้คือลุงมณิษฐ์บอกว่าจะไม่แจ้งความ
เพราะว่าถ้าเกิดตำรวจจะไปจับเมียเนี่ยไม่เอาไม่อยากให้เมียโดนจับ
ล่าสุดทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยไปที่บ้านของลุงแล้วก็ไปถามกันหน่อยว่า
ตกลงแล้วเอายังไงจะแจ้งความในส่วนไหนจะแจ้งความเรื่องของขโมยสมุดบัญชีไป
หรือจะแจ้งความอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ
คือถ้าเป็นเรื่องเงินเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ยอมความกันได้
เราก็แจ้งไปก่อนกลับมาแล้วก็คุยก็ถอนได้นะครับผม

ก็เป็นห่วงเลยว่าจะโอเคจะแจ้งหรือไม่แจ้งไง
ผมแจ้งดีกว่าครับเพราะว่าแกไม่ยอมเปิดโทรศัพท์
แจ้งก็ต้องเข้าไปพบผมเพื่อทำการสอบสวนก่อนในเบื้องต้นในวันนี้นะครับผม
ส่วนการออกหมายจับมันต้องเป็นขั้นตอนของของต่อไปนะครับผม

เอายังไงนี่คือเหตุการณ์ตอนที่บอกว่าตำรวจเข้าไปพูดคุยนะคะ
คือไปคุยกับคุณลุงมณิษฐ์นี่แหละว่าตกลงยังไงเอายังไงดี
พันตำรวจโทสมศักดิ์เกตพิบูลสารวัตรสอบสวนสภธวัชบุรีค่ะ

แล้วก็ไปถามว่าเอายังไงจะแจ้งความกับนางดาภรรยาหรือเปล่า
แล้วตกลงจะเอาแบบไหนกันแน่
ตอนแรกทางด้านของลุงมณิษฐ์ก็ยังลังเล
บอกว่าถ้าเกิดว่าเมียจะติดคุกก็ไม่อยากจะแจ้งหรอกนะคุณตำรวจ
แต่สุดท้ายความช้ำใจมันเป็นเหตุ
ยืนยันว่าเอาอย่างนี้แจ้งความแล้วกัน
ก็ต้องแจ้งความในข้อหายักยอกทรัพย์
ส่วนเรื่องที่นางดาวขโมยบัตรประชาชนบัญชีธนาคารของลุงมณิษฐ์ไปเนี่ยนะคะ

ข้อหาอันนี้มันเป็นคดีอาญาแผ่นดินนะ

ถ้าเกิดว่าแจ้งข้อหานี้
นางดาวภรรยาของลุงเนี่ยจะต้องรับโทษตามกฎหมายนะ
ทีนี้ ลุงมณิษฐ์บอกอ้าวงั้นผมไม่แจ้งแล้วกัน
แต่จะให้พนักงานสอบสวนออกเป็นหมายเรียกได้ไหม
มาหาข้อยุตินำเงินที่ได้มาจากการถูกรางวัลที่

และให้เอาเอกสารส่วนตัวของตัวเองมาคืนให้ด้วย
ล่าสุดเห็นบอกว่าติดต่อภรรยาไม่ได้แล้วนะคะ

แล้วลุงมณิษฐ์บอกรู้แต่ว่าเขาไปหนองคาย
ไปกับผู้ชายคนสนิทที่เพิ่งจะรู้จักกัน
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมช่วงค่ำทีมข่าวของเรานะคะ
ก็เลยให้ลูกชายค่ะของตัวลุงมณิษฐ์

ปรากฏว่ารอบนี้นางดาวรับสายนะคะ
แต่ก็ยืนยันบอกไม่ได้หนีไปไหนซะหน่อย
ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปหนองคายไปเรื่อย
จะไปหาที่พักหายใจจะไปพักใจอยู่ที่วัด
เรื่องชายชู้ก็ยืนยันว่าไม่มี

เดี๋ยวลองไปดูบางช่วงบางตอนตอนที่เขาคุยกันหน่อยค่ะ
แล้วข้อยก็มอไซค์มาเรื่อยๆของข่อยข่อยขี่มาเรื่อยๆ
ข่อยบ่ได้ไปกับไผข่อยมาผู้เดียวข่อย นั่นแหละแค่อันตราย
อันตรายก็สร้างข่อย เออจอตำเนียงเออว่าเออเนี่ยไปก็ไปหลวง ตัวของไทยที่แรกแล้วว่าใส่ไปลงไปนั่นจับเอาเจ้าไอ้ตำรวจว่า เขามีอันนี้เขาแล้วว่าว่าบ่จับดอกเนี่ยเจะของเจ้าละระวังสิ ถ้าสิแม่น ลงแคมที่แรกเขาก็ว่าอยู่ว่าอัน นั้น

เขาก็บอกว่าเขาจะไปอยู่หนองคายจะไปอยู่วัดเนี่ยแหละค่ะ

ลูกลูกอะอายเพื่อนจนไม่อยากจะไป
โรงเรียนแล้วแต่ถ้าเกิดว่านางดาวเมียจะกลับมาคุยกันดีๆยอมเลยนะยอมให้อภัย

อยากจะเลิกอยากจะไปก็ยินดีก็ไปได้
ตอนนี้บอกแต่เพียงว่าห่วงเมีย
ห่วงว่าเมียเนี่ยจะไปโดนผู้ชายคนอื่นหลอก
แล้วไปใช้เงินจนหมดสุดท้ายเมียก็ต้องกลับมา
บอกว่าตอนที่ไปขึ้นเงินเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเมียอยู่ดีก็แปลกนะ
พูดขึ้นมาแบบนี้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า
ตัวเขาจะไปมีผู้หญิงคนใหม่ต้องเอาเงินมาให้ฉันนะ
นางดาวบอกแบบนี้ตอนนั้นเนี่ย
ลุงมณิษฐ์บอกแบบนี้เออไม่ได้เอกใจอะไรนะ
คงคิดว่าเออคงพูดเล่นเหมือนที่ผ่านมา
แล้วก็เลยพูดกลับไปกับเมียว่า

ฉันขอเงินที่ถูกรางวัลหมดเนี่ยคืนเหมือนกันหมดเลยนะ
ก็ไม่คิดว่าเมียจะมาทำแบบนี้ค่ะ ก็ไม่อยากให้ติดครับก็ยังสงสารอยู่ แต่ว่าถ้าแกเปิดโทรศัพท์ตกลงกันดีๆผม
จะ กลับมาคุยกันให้รู้เรื่องเลยครับแต่ว่าไม่ยอมเปิดโทรศัพท์อะไรเลยผมก็เลยไม่มั่นใจครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็สงสารลูกครับเพราะว่าลูกไม่อยากไปโรงเรียนเลยเพราะว่าแกบอกว่าแกอายคน
ไปแล้วโรงเรียน หนูอายคนลูกชายก็บอกว่าจะไม่เรียนต่อแล้วจะจะออกโรงเรียนไปหางานทำดีกว่าอายคน ผมก็เลยคิด เลย เอาอย่างนั้นก็แจ้งความดีกว่าครับ
เพราะว่าแกทำให้ลูกไม่สบายใจ

งั้นแจ้งความดีกว่า ทำให้ลูกไม่สบายใจสงสารลูก ครับ
แล้วทางด้านของญาติพี่น้องล่ะ
ญาติพี่น้องของนางดาวล่ะเป็นยังไง
พี่ชายแท้เลยค่ะในเพน
ในเพลอายุห้าสิบห้าปีบอกแบบนี้
เนี่ยรู้แล้วนะว่าน้องเขยจะไปแจ้งความนางดาว
เห็นด้วยเลยไปแจ้งความน้องสาวเขาได้เลยเขาบอก
เพราะอยากจะให้น้องกลับมาคุย

จะมาแบ่งเงินกันให้ลงตัวดีกว่าไหมแล้วจะไปไหนก็ไป
ตอนนี้ไม่ใช่อะไรนะสงสารหลาน
หลานต้องมาทนรับสภาพแบบนี้แล้วรับรู้เรื่องแบบนี้
แล้วมณิษฐ์ถามว่าถ้าเลิกรากับน้องสาวแล้ว
อะถ้าเลิกลากับน้องสาวแล้วเป็นยังไงเขาบอก
น้องสาวไม่เป็นไรแต่ขออย่างเดียว
ให้มณิษฐ์น้องเขยอยู่บ้านต่อไป
เพราะอะไรเพราะรักและเห็นใจน้องเขยคนนี้มาก
ที่สำคัญน้องเขยเป็นคนดีแล้วเห็นยิ่งมาถูกน้องสาวนางดาวเนี่ย
ทำแบบนี้รับไม่ได้ค่ะ
เขาจะ อยากให้กลับมาคุยกันมาเคลียร์มาเคลียร์ให้มันจบจบเออแล้วเขาจะไปไหนก็ไปเขาจะอยู่บ้านหรือเขาจะไป ไป ทำธุรกิจที่อื่นก็แล้วแต่เขาเออทำทำอยู่ทำกินที่ไหนก็ก็แล้วแต่เขาจะไป แต่ตรงนี้ มานิดไม่อยากให้
เขาอยู่ไม่ไม่อยากให้เขาไป อามานิดนะไม่อยากให้เขาไปเพราะว่าเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนดีนะเขาเขารักลูกรักเมียนะ
นี่แหละนี่พี่ชายแท้ของนางดาวบอกเลยนะ
เนี่ยไม่สนหรอกถ้าน้องสาวเนี่ยอยากจะไปกับใครก็เชิญ
แต่อย่างน้อยก็อยากให้น้องเขยอยู่ที่บ้านหลังนี้ต่อไป

คือตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกว่ามีการเรียกพยานมาสอบปากคำครบไปแล้วนะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งลูกสาวลูกชายพี่ชายแท้ก็เมื่อสักครู่เลยล่ะค่ะของนางดาว
ก็มาที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเพราะอะไร
เพราะตัวพี่ชายเองอยู่ในเหตุการณ์ตอนที่นายมณิษฐ์ไปฝากลอตเตอรี่เอาไว้
เขาบอกว่าตำรวจบอกทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
และเอาจริงเจ้าหน้าที่บอกไม่มีใครเข้าข้างนางดาวเลย
ล่าสุดตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหายักยอกทรัพย์กับนางดาวแล้วนะคะ
อยู่ระหว่างรอออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา
เพราะจะไปไกล่เกลี่ยกันยังไงเรื่องของเงินรางวัลจะตกลงกันได้ไหม
ก็ให้มาคุยกัน อืมอะทีมข่าวของเราผู้สื่อข่าวของเรานะคะ อืม
ก็ไปสอบถามกับทางด้านของทนายรณรงค์แก้วเพชรกันหน่อย
ถึงกรณีหวยอลละเวงเรื่องนี้ ถามทนายรณรงค์ดีกว่า
มีความคิดเห็นอย่างไรทนายรณรงค์บอกแบบนี้
มันแบ่งออกมาสองประเด็นก่อน ประเด็นแรก ผู้หญิงคือนางดาว
จดทะเบียนสมรสที่ถูกต้องตามกฎหมายกับนายเทิดศักดิ์
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะ ลุงเทิดเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่จดทะเบียน
คือจดทะเบียนอยู่กับนางดาวแล้วเห็นเขาบอกว่าอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
มันมีอยู่สองข้อมูลที่ออกมาว่าตัวลุงเทิดเหมือนเป็นญาติของนางดาว
ที่ไปจดทะเบียนเพื่อจะได้เอาเงินเนี่ยบำนานของเขา
เอามาช่วยเหลือดูแลลูกของนางดาว
แต่อีกมุมนึงหลายคนก็บอกว่าเขาไม่ได้อยู่กันฉันสามีภรรยาจริง
แต่แค่จดทะเบียนแค่นั้นแต่ตัวลุงมนิดเนี่ยที่เป็นสามีจริงๆ
จนมีลูกด้วยกันเนี่ยอยู่กันมายี่สิบกว่าปีใช่ไหมคุณคิง
อันนี้ไม่ได้จดทะเบียนนะคะ เรื่องนี้ก็ยังเป็นความอลวนโอลเวงเหมือนกัน
ทีนี้ทางด้านของทางด้านของทนายรณรงค์ก็บอกแหละ
ว่าตัวลุงเทิดที่เป็นอดีตทหารคนนี้ จดทะเบียน
แล้วถ้าสลากเป็นของนางดาวจริงๆเท่ากับว่าการจดทะเบียน
มันเป็นเรื่องของความสมบูรณ์ทางกฎหมายใช่ไหมคุณ
ก็ถือว่าตรงนี้ที่มีเงินเรื่องของการถูกรางวัลที่หนึ่ง
มันจะกลายเป็นสินสมรสกับสามีที่ถูกต้องตามกฎหมาย
นั่นคือใคร ก็คือคุณลุงท่านนี้
ใช่ค่ะลุงเทิดศักดิ์ท่านนี้นี่แหละค่ะเพราะเขาจดทะเบียนสมรสกัน
ทนายรณรงค์บอกแบบนี้อีกว่าถ้านางดาวเอาเงินส่วนนี้ไปใช้โดยพลการก็คือ
จากการถูกรางวัลไม่บอกกล่าวกับสามีที่มีทะเบียนสมรสด้วยกัน
ถือเป็นการยักยอกทรัพย์
แล้วคนที่เอาเงินจากนางดาวไป

สำหรับการมีทะเบียนสมรสนี่ก็มีความผิดแบบนี้ได้นะ

ข้อมูลทางกฎหมายนะคะทีนี้ประเด็นที่สองค่ะประเด็นที่สองนะคะ
ทนายรณรงค์บอกแบบนี้ตัวลุงมณิษฐ์เนี่ยอยู่กินกับนางดาวมายี่สิบหกปี
แม้จะบอกคุณผู้ชมไปแล้วใช่ไหม ยี่สิบหก ปีนั้นไม่ได้จดทะเบียน
ทนายรณรงค์บอกว่าถ้าไม่ได้จดทะเบียนแต่ถ้าเกิดมันมีการนำสืบได้ว่า
สลากลอตเตอรี่นั้นเป็นของลุงมณิษฐ์จริงๆ ซึ่งคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ
มีคนขายสลากเนี่ยเขามายืนยันแล้ว อืม
ว่าเขาจำได้ว่า คนที่มาซื้อเนี่ยลอตเตอรี่ใบนี้คือลุงมนิดใช่ครับ
ไม่มีผู้หญิงมาด้วย ทีนี้ทนายรณรงค์บอกว่า
ถ้าเกิดว่ามันมีกล้องวงจรปิดตรงนั้นมายืนยันด้วยเนี่ยถือว่านางดาวมีความผิดเลยนะ
ฐานยักยอกทรัพย์ไปอีกคุณ แม้ว่าจะเป็นคนนำสลากไปขึ้นเงิน
หรือกระทั่งว่าจะมีการสลักชื่อด้านหลังสลากก็ตาม แต่กรรมสิทธิ์จะถือเป็นของลุงมนิดแต่เพียงผู้เดียวค่ะ
คุณคิงคุณผู้ชม แล้วถ้าฝ่ายหญิงหรือนางดาวมีหลักฐาน ครับ
อะสมมตินางดาวมีหลักฐานอันนี้เขาสลักชื่อของเขาไว้เห็นไหมอ่า ครับ
ถ้าเกิดว่านางดาวมีหลักฐานว่าเอ้าเป็นนางดาวเป็นคนไปซื้อ
ถ้าไปซื้อจริงๆต้องมีหลักฐานมายืนยันเหมือนกัน แต่ถ้าไม่มีหลักฐานก็จะถือว่า
เรื่องนี้กลายเป็นว่ามันมีความผิดในการให้การเท็จเลยนะคุณ
แล้วเรื่องของการนำสมุดบัญชีเงินฝากบัตรประชาชนของลุงมณิษฐ์ไป
ทนายรณรงค์ให้ความเห็นว่าให้เอามาคืนด่วนเลย
เพราะเรื่องนี้มีความผิดฐานลักทรัพย์และยักยอกทรัพย์ค่ะ
คนซื้อเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เมื่อคนซื้อเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์
เขาส่งมอบกรรมสิทธิ์ของเขาให้กับคนอื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการให้โดยเสน่หาหรือไม่
เท่าที่ฟังดูเหมือนเขาไม่ได้ให้นะเขาให้เอาไปขึ้นแทน
เมื่อเอาไปขึ้นแทนกรรมสิทธิ์ยังเป็นของเขาอยู่
คุณมีหน้าที่ไปเอาเงินเข้าบัญชีแล้วก็โอนกลับมาให้ฝ่ายชาย
ไม่ใช่เอาไปใช้เองมิเช่นนั้นเนี่ยฝ่ายชายเนี่ยพี่ที่ถูกหวยเนี่ย
คนรู้จักคนนี้เขาก็สามารถดำเนินคดีตามกฎหมายเรื่องของยักยอกทรัพย์ได้เลย
นอกจากนั้นยิ่งคุณไม่ใช่สามีกันตามกฎหมาย
ความผิดฐานยักยอกทรัพย์ จึงสามารถดำเนินคดีได้
สามารถลงโทษตามกฎหมายได้
อืมทนายรณรงค์พยายามก็คือให้ข้อมูลทางกฎหมายเป็นเรื่องของยักยอกทรัพย์
นะคะยิ่งถ้าเกิดสมมุติไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ย

ทีนี้เรื่องนี้ค่ะบอกต่อด้วยนะคะว่ามันน่าจะมีคนนอกมาเกี่ยวข้องแล้วอยู่เบื้องหลังผู้หญิงหรือเปล่า
เพราะตอนที่ออกมาให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เนี่ยผ่านรายการทีวีช่องหนึ่ง
เหมือนกับลักษณะว่านางดาวเนี่ยพูดว่าไปปรึกษาคนที่รู้กฎหมายมา
เอออะเรื่องนี้ต้องรอดูต่อไปยังไม่รู้นะจะจบลงแบบไหนนะคะคุณผู้ชม
ครับ ยังคงต้องตามกันต่อครับ